มีอุบัติเหตุเศร้าสลดเกิดขึ้นที่นราธิวาสครับ
คุณลุงคนหนึ่งขับรถอยู่ดีจู่เบาหวานขึ้นตา
รถเสียหลักแล้วเหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตด้วยครับ

กระบะพุ่งเข้ามาชนผู้หญิงคนนี้ครับ

เธอนั่งอยู่หน้าสำนักงานคุมประพฤตินราธิวาส

ขาขาดแล้วไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลครับ
คนขับกระบะเนี่ยทราบชื่อคือนายอับดุลเลาะห์อายุหกสิบ
ส่วนผู้เสียชีวิตที่นั่งอยู่หน้าสำนักงานแล้วก็โดนชนเข้าไปเนี่ย
ชื่อนางสิริวัลเม่นอุดมเป็นแม่บ้าน

ก่อนเกิดเหตุคนขับกระบะก็คือคนชื่อว่าอับดุลเลาะเนี่ยนะฮะ
ขับรถกำลังจะพาภรรยาไปฟอกไตที่โรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์

คนขับวูบเพราะว่าเบาหวานขึ้นตากระทันหัน
รถเขาเสียหลักไปชนมอเตอร์ไซค์ก่อนคันหนึ่ง
นายอับดุลล้อยิ่งตกใจไปใหญ่เลยพุ่งไปชนนางสิริวัลแม่บ้าน
สำนักงานเต็มแรงเลย ในคลิปเห็นไหมฮะ
ได้ยินเสียงคงได้ยินเสียงแล้วล่ะ คงได้ยินเสียงคงเห็นมาแต่ไกล

ส่วนตัวคนขับนายอับดุลเลาะเนี่ยนะฮะยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
เนื่องจากว่าเขาเองก็บาดเจ็บสาหัสด้วย